ท่านผู้ชมครับนี่สองวันแล้วนะครับที่ยังหาตัวไม่เจอนะน้องต่อ เด็กชายวัยแปดเดือนนะฮะชื่อ จริงชื่อเด็กชายต่อศักดิ์นะครับวันนี้พ่อกับแม่ของน้องต่อนะฮะ พ่อก็คือนายสิทธิโชคแม่คือนางสาวพิไลพร วันนี้จุดธูปสิบสี่ดอก ปักกลางแจ้งห่างจากบ้านห้าสิค่ะ อืมบเมตร ขอให้เจ้าที่เจ้าทางเนี่ยเปิดทางให้เจอลูกชาย
ไปวันนี้วันที่สองแล้ว พ่อของน้องบอกกับคุณสุชาดาผู้สื่อข่าวของเรานะครับบอกว่าตอนนี้เขากับภรรยาเนี่ยเป็นห่วงลูกชายมากเป็นห่วงจนเครียด ค่ะ
อยากจะเจอลูกไวนะแล้วปมสงสัยในสังคมจะได้จบลงด้วย
เพราะตอนนี้ตั้งข้อสงสัยไปหลายสิ่งหลายอย่าง นะยิ่งนานวันเนี่ยตัวเขากับเมียก็ตกเป็นเป้าสังคม ค่ะ
ทั้งทั้งที่ตอนนี้เขาทั้งคู่เนี่ยเสียใจหนักมาก แม่ของน้องต่อนะฮะ บอกกับคุณสุชาดานะครับ
บอกว่าที่เธอเล่าให้กับตำรวจฟังเนี่ยเป็นความจริงทุกอย่างนะฮะ เธอขอยืนยันว่าอย่างนี้
ตีห้าของวันที่ห้ากุมภาพันธ์ วันนั้น เธอตื่นขึ้นมาเพื่อชงนมให้กับลูกชาย
ชงใส่ขวดเตรียมไว้ให้ลูก แล้วมีลูกค้ามาเรียกซื้อของหน้าบ้านพอดี
ตอนนั้นพี่สะพ้ายกำลังออกไปทำงานเธอก็เลยไปขายของให้แล้วได้ยินเสียงลูกเนี่ยอยู่บนที่นอน
คือทุกคนก็นอนอยู่สามีเธอก็นอนลูกเธอก็นอน พอเธอขายของเสร็จเธอก็กลับไปนอน
แต่ที่บ้านที่เปิดเป็นร้านขายของเนี่ยมันไม่มีประตู มีแค่ผ้าม่านเอามากั้นห้องแค่นั้นเอง ค่ะ
จากนั้นเธอก็รู้ว่าลูกชายเนี่ยคือน้องต่อเนี่ย ก็คลานเล่นอยู่ตามตัวเธอนี่แหละนะ ทุกคนยังหลับกันหมดนะครับ
เธอก็ ดึงลูกมาอยู่ที่ตัวเธอแล้วเธอก็นอนเหมือนเดิม จนเจ็ดโมงเช้า สามีได้ยินเสียงลูกชายร้อง ก็ปลุกเธอให้ให้นมลูกเธอก็ตื่นมาป้อนนมลูก
เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเธอตื่นมาอีกรอบหนึ่งทีนี้ไม่เจอลูกแล้วนะฮะ ก็ออกมาเดินตามหาลูกคิดว่ามีญาติอุ้มลูกไปเล่น
แต่หายังไงก็ไม่เจอเธอก็เลยมาปลุกสามีให้ช่วยกันออกตามหา หาทั้งวันแล้วครับนี่ฮะจนสิบแปดนาฬิกาถึงไปแจ้งความกับตำรวจสภ.บางหลวงที่นครปฐม
เธอเชื่อว่าลูกชายถูกแก๊งอุ้มเด็กลักเด็กเนี่ยมาอุ้มตัวไป ถามว่าเอาทำไมไม่ไปแจ้งความตั้งแต่แรก ไม่ไปแจ้งเหตุตั้งแต่แรก
เธอบอกเพราะเธอเข้าใจว่าผู้ชายเสื้อเหลืองอะที่มาอุ้มลูกไปที่เห็นแวบๆอะเป็นญาติ ตอนนี้เธอบอกเธอเครียดมาก สามีก็เก็บไปฝันว่าทีมค้นหาเนี่ยอุ้มลูกชายกลับมาให้
แต่ก็เป็นแค่ความฝัน แล้วก็ไปบนบานเอาไว้หลายที่ตัวเธอเองก็เหนื่อยมากนะอยากให้คนที่อุ้มลูกชายเธอไปเนี่ยเอาลูกมาคืน
ยืนยันคำเดิมว่ามีคนอุ้มไป แล้วบุคคลคนนั้นน่ะเรารู้จักไหม คือหนูไม่ได้เห็นค่าหน้าค่าตาคือเห็นเป็นแผ่นหลังใส่เสื้อสีเหลืองแค่นั้นนะคะความรู้สึกคือน้องโดนอุ้มขึ้นนะคะ น้องไม่ได้ร้องค่ะคือไม่ได้ยินเสียงน้องร้องเลยคือน้องความรู้สึกคือน้องโดนอุ้มขึ้นแล้วเขาก็วิ่งไปค่ะ พอตอนที่หนูลืมตาคือมัน น้องร้องไหม
มาก็ยังมัวค่ะ มันเห็นเป็นข้างหลังสีเหลืองแค่นั้นนะคะคือเห็นแวบเดียวคือหนูก็ไม่รู้ว่าน้องจะไปทางไหนใครจะเอาน้องไปทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทีนี้ที่ทางฝั่งพ่อกับแม่ของน้องต่อเนี่ยคือ
นิ่มกับพุทธเนี่ยนะฮะนิ่มนี่แม่นะพุทธนี่พ่อนะเขาบอกเขาอยากให้เจอลูกเร็วเนี่ย
จะได้จบปมปัญหาที่สังคมเนี่ยแคลงใจซะที

แม่ของน้องต่อบอกว่าก็ญาติสามีเนี่ย

หาว่าคนที่มาอุ้มลูกไปเนี่ย

แล้วก็พูดกันไปต่างนานาหาว่าน้องต่อเนี่ยไม่ใช่ลูกของเธอกับพุทธ

นี่คือลูกของเธอกับพุทธนะ

ชอบมีผู้ชายเนี่ยมารับเธอที่บ้านมาหาเธอที่บ้าน
เธอบอกนั่นไม่ใช่ในกล้านะฮะ

ซึ่งเวลาที่ญาติเธอมารับเธอที่บ้านเนี่ยไปไหนมาไหนเนี่ย
สามีเธอก็รับรู้ทุกครั้ง

ชุดสืบสวนสพบังหลวง
ได้ไปเชิญตัวแฟนเก่าของแม่เด็กนะฮะ
ก็คือในกล้า ที่ถูกกล่าวหาพาดพิงเนี่ยมาให้ข้อมูล
เขายืนยันว่าเขาไม่ได้ติดต่อกับแม่น้องต่อเนี่ยมาหลายปีแล้วนะฮะ
แล้วที่คบกันเนี่ยเคยคบกันแค่เดือนเดียว

ตัวของนิ่มแม่ของน้องต่อ
อายุยังเป็นเยาวชนอยู่
ครอบครัวของนิ่มเลยไปแจ้งความจับเขาข้อหาพรากผู้เยาว์

แล้ววันที่ต่อหายตัวไปเนี่ย
ตัวเขาทำงานอยู่ที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม
พ่อของเขาสามารถเป็นพยานได้
ไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้ไปที่บ้านของน้องต่อเลย

กันล่าสุดเมื่อไหร่คะ เออ

ซึ่งคืนวันนั้นเราอยู่ที่ไหนนครชัยศรีหรือว่าบางเลน

แล้วช่วงเช้าอยู่ที่ไหนบ้านเหมือนกัน

มีพยานยืนยันให้กล้าว่ากล้าอยู่บ้านใช่ไหม?

หลังจากที่เขาเลิกกับเราไปเขาคบกับพุทธเลยไหม

ใจไหมวันนี้สื่อมาเต็มไปหมดเลย

แต่ก็คือพร้อมที่จะให้ข้อมูลทุกอย่าง

ก็ผมอยู่แต่บ้านนะครับ

นำสุนัขตำรวจนะฮะ
สุนัขดมกลิ่นมาตามหา

ข้าวของเสื้อผ้าอะไรต่างนานาเนี่ย
ความจริงมาหาตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะครับ
จนถึงวันนี้ก็ยังไม่เจอตัวนะครับ
จากคำบอกเล่าของชาวบ้านที่อ้างว่ามี

ยนต์มาด้อมมองที่หน้าบ้าน

จากนั้นก็ขี่รถหายไป

คือความจริงบ้านฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีกล้องแต่ว่ากล้องเสียนะ
แต่นี่เจ้าหน้าที่ไปได้กล้องมานะฮะบนถนนนะครับเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที
ถนนสายหลักสายสามสามห้าหนึ่งห่างจากบ้านของพ่อน้องต่อสองกิโลเมตร
จักรยานยนต์คันนี้มีเด็กนั่งอยู่ข้างหน้าจริง
แต่เป็นเด็กผู้หญิงนะฮะแล้วอายุก็มากกว่าแปดเดือน
ดูท่าทางแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่เด็กแปดเดือนแบบน้องต่อ

ส่วนกล้องวงจรปิดจุดนี้บันทึกเหตุการณ์เวลาเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้านาที
ของวันที่น้องต่อหายตัวไปนะฮะห้ากุมภาพันธ์นะครับ
แม่เขาบอกเขาเห็นเหมือนกับผู้ชายเสื้อสีเหลืองมาอุ้มลูกไป
นี่นะฮะ ผู้ชายเสื้อสีเหลืองนั่งท้ายรถกระบะออกไปนะครับ
แต่มันมองไม่ชัดว่ามีการอุ้มเด็กไปด้วยหรือเปล่าหรือหลังกระบะมีเด็กค่ะ
หรือเปล่า ด้านในรถก็ไม่เห็นอยู่แล้วเพราะว่าฟิล์มมันมืดนะฮะ
อันนี้ไม่ได้หมายความว่ารถรถคันนี้เป็นรถที่ก่อเหตุนะฮะ ไม่ใช่ค่ะ
เป็นแค่หาเบาะแสนะครับ เจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับเดี๋ยวจะเชิญเจ้าของรถกระบะเนี่ยมาให้ข้อมูลต่อไป
นี่ใหม่ไหม ใหม่เลยนะสีเนี้ย ใหม่ ใหม่เลยค่ะนี่คือเมื่อเพิ่งแห้งเลยมั้งคะ
เป็นซ่วมแบบนั่งยองนี่ฮะ ทีนี้ ญาติเขาบอกว่าอ๋อโถส้วมมีรอยแตกร้าว
ก็เลยโบกปูนทับเอาไว้ เพื่อคลายข้อสงสัยตำรวจบอก ทุบดีกว่า ทุบเลย
ขอดูหน่อย หลังจากทุบแล้วก็ ให้เจ้าหน้าที่มาสูบสิ่งปฏิกูลออกทั้งหมด
ค่ะ เพื่อเอาให้ชัดไง เอาเด็กไปทิ้งแล้วไปโบกปูนทับอะไรหรือเปล่า คือเขากลัวว่า
แต่คือสูบออกจนหมดเลยนะฮะไม่พบสิ่งผิดปกติอะไรอ่า
เอาไม่เจอน้องต่อว่างั้นเถอะค่ะนะฮะทีนี้พฤติกรรมของพ่อกับแม่กับเด็กเนี่ยนะฮะ
ทางคนในพื้นที่เนี่ยนะเขาให้ข้อมูล อันนี้ชาวบ้านเขาอ้างนะ ค่ะ
บางคนนะเขาบอกพ่อกับแม่ไม่ค่อยสนใจลูกก่อนเกิดเหตุเนี่ยพ่อกับแม่นั่งกินหมูกระทะกันอยู่
ปล่อยให้ลูกเนี่ย คลานเล่นไปมาเกือบออกถนนด้วยนะเพราะว่าบ้านเนี่ยอยู่ติดถนน
ญาติเนี่ยต้องเตือน พอตอนเช้าลูกก็หายไป
เนี่ยตรงนี้ชาวบ้านเขาบอกเขาแปลก คือถ้าเกิดมีคนมาอุ้มเด็กไปจริงเนี่ย
โอ้โหมันต้องวางแผนอย่างดีเป็นขั้นเป็นตอนมากนะ เออแล้วมันแม่มันจะหายกันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ ค่ะ
ชาวบ้านเขาสงสัย อืม คืออยู่ๆเดินมาอุ้มไปได้เลย แล้วมันต้องมาดูลาดเราก่อนว่าอีคนนี้เลี้ยงลูกไงทิ้งเผลอเลอไหมอะไรไหมถ้าคนมันจะเอาจริงอะมันไม่ปรับมาเจอ
ไปหรอกไม่ใช่ มันต้องดูลาดเลาไว้แล้ว เพราะว่าสองคนนี้มันเลี้ยงลูกเผลอเลอมันไม่ค่อยสนใจลูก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
แม่เด็ก ตั้งวงกินหมูกระทะจริงๆแล้วก็ปล่อยลูกเนี่ยคลานเล่นอยู่ตามลำพัง จากนั้นได้ยินเสียงทะเลาะกันแล้วฝ่ายแม่เด็ก นะก็เอามุ้งไปทิ้งนะฮะ จนช่วงช่วงเช้ามืดนะครับ ลุงบอก เขาไปซื้อเหล้าแล้วก็เอาเงินเนี่ยวางไว้ให้พ่อกับแม่เด็กตอนนั้นหลับนะหลับสนิทเลย
ว่าเขาเห็นเด็กอะตื่นแล้ว นี่นะฮะอันนี้ลุงเขาบอกนะ คุณสุชาดาก็ ลองไปดูมุ้งนะฮะ คือมันก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกตินะมุ้งที่ว่าแม่แม่ของเด็กเห็นมีคนเห็นเอามุ้งไปทิ้งนี่ฮะ ไม่ได้มีคราบ อะไรดูแล้วน่าสงสัยอย่างคราบเลือดหรือว่าร่องรอยอะไรก็ไม่มีนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าเขามาทิ้งทำไมนะ
ไปซื้อแล้วตอนเช้าพ่อแม่ไม่ตื่นปล่อยให้ลูกมันคาย
ภาษาเด็กของมัน แล้วทำไมพ่อแม่มันไม่ตื่น แต่เราเห็นแล้วแหละว่าคานอยู่
ตื่นอยู่ มันไม่ขาดหรอกมันเขาตื่นแล้ว
มาดูในสระน้ำหมดแล้วนะก็ไม่เจอนะ เออนี่ทุบ โถส้วมดูก็ไม่เจออะไรนะครับ ค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกพันลบสุริยกุลนายุธยา รองผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดนครปฐมนะครับบอกว่าวันนี้ได้สอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ
กับแม่เด็กนะครับรวมถึงพยานแวดล้อมบุคคลต้องสงสัยด้วย
ตรวจสอบหลักฐานในโทรศัพท์มือถือของพ่อกับแม่เด็กแล้วนะครับ
ตำรวจบอกว่ามีหลายอย่างที่ได้ข้อมูลแล้วก็ดูน่าตกใจอยู่
แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้เดี๋ยวตำรวจจะเอาข้อมูลที่ได้มาเนี่ยไป
ตรวจสอบความเชื่อมโยงกับการหายตัวของเด็กก่อนว่าจะเกี่ยวข้องหรือไม่
ตอนนี้ยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งเลยนะครับ
หัวหน้าศูนย์ข้อมูลคนหายนะครับนายเอกลักษณ์หลุ่มชมแข
หัวหน้าศูนย์ข้อมูลคนหายของทางมูลนิธิกระจกเงานะครับ
ประเมินว่าอย่างนี้ฮะเด็กแปดเดือนเนี่ยยังไงก็ไม่สามารถคลานไปไหนได้ไกล
ส่วนสภาพพื้นที่บ้านของพ่อกับแม่เด็กเป็นชุมชน
คนภายนอกเนี่ยแทบจะไม่ได้ผ่านเข้าออก
จุดที่น้องหายไปเป็นห้องนอนนะฮะซึ่งจุดที่เขานอนเนี่ยเป็นมุมของห้อง
ไม่มีประตูปิด แต่ก็ถือว่ามีความเป็นสัตว์เป็นส่วน
จะเข้าไปเอาตัวเด็ก ต้องมีข้อมูลว่าถ้าเข้ามาในบ้านเปิดผ้าม่านกั้นห้อง ที่นอนอยู่ตรงไหน
นอนตรงไหนคือมันไม่ใช่ว่าแบบเอาขี่รถผ่านหน้าบ้าน
เด็กลงจากรถอุ้มเด็กไปเลย มันไม่ได้น่าจะง่ายขนาดนั้น
มันไม่ใช่อย่างนั้น ก็เลยให้น้ำหนักไปที่บุคคลที่ต้อง
ใกล้ชิด รักใคร่เอ็นดูเด็ก รักเด็กคนนี้แล้วมาอุ้มเด็กไป
ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางมูลที่กระจกเงาเชื่อว่า ต้องเป็นคนที่ต้องการตัวเด็กคนนี้
แล้วรู้ดีว่าเด็กจะอยู่มุมไหนของห้องพฤติกรรมของพ่อแม่ช่วงนี้จะหลับ
หลับแบบไหนอะไรยังไง หาจังหวะแล้วก็พาเด็กไป อืม
ก็อย่างน้อยก็ยังสามารถภาวนาได้ว่าเด็กน่าจะยังมีชีวิตอยู่แ ต่ใครเอาไปเนี่ยแหละ อืม ค่ะ